คุณผู้ชมฮะกลับเข้ามาสู่ข่าวเที่ยงไทยรัฐของเรานะฮะ
แน่นอนเรายังตีประเด็นเรื่องของอ่า
เมื่อคืนนี้แล้วก็กลายเป็นมีผู้เสียชีวิตถึงสิบสี่ราย
คนที่เข้ามาอยู่ในรายการกับเราแล้วก็คุณผู้ชมจะได้ฟังเขาเล่าเหตุการณ์เนี่ย
ใช่ไหมฮะ แต่รอดชีวิตมาได้เพราะ น้องพีทเนี่ยนะฮะ ใช่
แต่ไม่สบาย นี่น้องพีชยังมีอาการไออยู่นะฮะ แล้วก็ไม่ได้ไป
ก็เลยแลกกับเพื่อน ใช่ครับให้ให้พี่ในวง หานักร้องไปแทน ครับ
เพราะว่าตอนแรกหนูจะไปแต่ตอนเช้ามารู้สึกว่ามันไอระคายคอ
แล้วเสียงมันเปลี่ยนก็เลยแบบเอ้ยเราไม่ร้องดีกว่า ครับ
เดี๋ยวลูกค้าฟังเสียงแย่ๆเนาะ แล้วก็เลยบอกอะพี่พี่ฟินพี่ฟินมือกีตาร์ครับ
บอกว่าอาหารนักร้องไปแทนหนูหน่อย ค่ะก็เลยได้พี่อิ่มมาแทน
พี่อิ่ม พี่อิ่ม ครับ ชื่อพี่อิ่มค่ะ แต่หนูไม่รู้จักพี่เขา อ๋อ
เสียชีวิตไหมพี่อิ่ม นี่ฮะพี่อิ่มที่ไปร้องแทนน้องพีทเมื่อคืนเนี่ย เสียชีวิต
กลายเป็นนักร้องที่เสียชีวิตไปพี่ฟินที่เป็นนักดนตรี
พี่ฟินเป็นมือกีตาร์ค่ะ แล้วก็ได้ข่าวว่าพี่ฟินโดนไฟลวกทั้งตัวเลย ครับ อื
ผมเผิมไปหมดเลยค่ะแล้วก็หน้าแบบเสียโฉมไปเลย
คุณพีชฮะได้ข่าวตั้งแต่เมื่อคืนนี้ว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่
ที่เราเคยไปร้องเพลงแบบนี้ รู้สึกไงบ้างฮะตกใจขนาดไหน?

ในเพจเขาลงว่าเป็นวงแต๋วแหววมาเล่น
พี่ๆก็เลยเข้าใจว่าคนที่เสียชีวิตอะคือหนู อ่า

ตอนแรกก็ตกใจเพราะว่าพี่ในวงก็เละกันหมดเลย
ใช่ค่ะแล้วก็มือคีย์บอร์ดที่ไปแทนเพื่อนอีกคนนึงก็เสียเหมือนกัน
ครับ ก็ตกตกใจมากๆ
มันเป็นเหตุใหญ่นะเหตุสลดเลยนะฮะ โอ้โหมีคนเสียชีวิตมากมาย
น้องพีชครับเล่าให้ฟังหน่อยฮะว่าในในผับแห่งนี้สภาพมันเป็นยังไง
พอเห็นข่าวแล้วเห็นไฟไหม้เห็นภาพข่าวอะไรต่างนานาเนี่ย
พีชเคยคิดไหมว่าโอ้โหถ้ามันเกิดเพลิงไหม้แบบนี้
อาจจะไม่สามารถรอดออกมาจากผับแห่งนี้ได้เคยคิดไหมฮะ
เคยคิดครับเพราะว่าด้านข้างเป็น ที่บุกันเสียงทั้งหมด
ใช่หนูก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันน่าจะเป็นตัวที่ไวไฟมาก
แล้วก็อีกอย่างประตูคือมีเข้าออกทางเดียว ครับ
แล้วก็ ด้วยความที่เขาเป็นผับดังอะค่ะในสัตหีบเขาก็เลยจะมีลูกค้าค่อนข้างเยอะ
ค่อนข้างแออัดแค่แค่อย่างเวลาเราจะเดิน สมมุติเราไปเที่ยวใช่ไหมคะ
เราแค่จะเดินไปหาเพื่อนหน้าเวทีอะ เรายังใช้เวลาเดินเกือบ สาม นาทีเลยเพื่อไปหน้าเวที ครับ ครับ
แค่เดินในวันปกตินะครับเพราะ ว่าลูกค้าเยอะมากเราต้อง เบียดเบียดเข้าไป อ๋อคือ
คือมันต้องเบียดเสียดกันเดินเข้าไปเรานักร้องเอง
เราก็ต้องเดินอยู่ในผับตรงนั้นผ่านนักท่องเที่ยวคนอื่นด้วย
ใช่ครับ แต่ถ้าในกรณีนี้หนูก็คิดว่ามันน่าจะชุนละมุนวุ่นวายแล้วกว่าจะออกมาได้
แค่เราเดินปกติอะพี่ยังสาม นาทีใช่ไหม อืมอืมครับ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
พี่กาดยืนเนาะ ครับ พี่กาดจะยืนตรงนั้น ครับ

ด้านล่างตรงข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นบันไดนะคะ ไม่เป็นไร
ยกให้ดูนิดหนึ่งมา ค่ะยกหน่อย

วาดต่อได้เลยอะ อ่าอันนี้ก็จะเป็น

น่าจะมีโต๊ะสนุกด้วยถ้าหนูจำไม่ผิด

ส่วนด้านนี้จะเป็นโซฟานั่งสองอัน ครับอือฮึครับ
ให้ลูกค้านั่งชิลๆ ก่อน ชิวๆก่อน

แต่จริงๆมันตรงไหม อ่าฮะ แต่หนูมีรูป ดูเลยไหม

น้อง โอเค อะหนูว่าตรงละกันสำหรับหนูเนาะ อ่า

ทั้งในด้านในแล้วก็ด้านนอก

อันนี้จะเป็นระหว่างทางเดินเข้าห้องน้ำ

ตรงนี้เป็นเป็นประตูเล็ก

นักร้องนักดนตรีเข้า เพื่อจะอ อ่าแล้วประตูนี้ก็เป็นอีกชั้นหนึ่ง

มีของวางไหมอะ ประมาณ นี้ค่ะกางมือไม่ได้

บอกว่ามีพวกขวดโซดารังอะไร

ส่วนตรงนี้เป็นเวที ครับ อือฮึ ครับ นะฮะ เวทีแล้วก็
บนเวทีเนี่ยจะมีย่อยออกมาเป็นบูธดีเจ ครับ

อีกนิดหนึ่งเห็นว่าตรงกลางมีบูธใช่ไหม
ค่ะ เป็นแผงกั้นตรงนี้ครับ

ตรงนี้ไม่ได้ใช้งานอะไรเป็นแค่ แผงวงจร
อ๋อแผงวนจร แต่เวทีกับกับดีเจจะอยู่ด้านบน
แต่ทีนี้พอนักท่องเที่ยวเดินเข้ามาก็ต้องอ้อมมา

สองด้านนะฮะแล้วถ้ามันเกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ย
มันจะกรูออกมาจากโถงตรงนี้ได้ยากมากไหม

เพราะว่าทางเดินสองข้างนี้ก็แคบลง

แล้วประตูมันก็เป็นประตูเหมือนประตูห้างบานใหญ่

เราต้องดัน เข้าดัน ออกด้วยเหรอ ประตู หนักๆเลยค่ะ

เมื่อวานดีเจวันอยู่บนเวทีนะ
ดีเจวันกับอีกดีเจท่านหนึ่งนะครับ
ที่ไปเล่นแล้วก็วงแต้วแนว

ดีเจวันเป็นคนที่รอดตายออกมาได้อย่างปฏิหารเหมือนกันนะฮะ

เดี๋ยวเราพูดคุยกับดีเจวันคุณสิทธิชัยช่างทองกันหน่อยฮะ

สดีค่ะอ๋อสาย

เพราะว่าดีเจวันก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกโอ้โห

เล่ากันต่ออีกนิดหนึ่งนะครับสถานที่แห่งนี้

เคยคิดไหมว่ามันอาจจะเกิดเหตุไฟไหม้แบบนี้
ไม่เคยค่ะคิดแค่ว่า อาจจะมีเรื่อง

เพราะว่าหนูเคยไปแล้วมีต่อยตีเนอะ
หนูเลยคิดว่าถ้าต่อยตีกันข้างใน
ตอนนั้นมันไปข้างนอก ถ้าไปข้างในหนูจะออกยังไง

หนูจะโดนขวดไหมเพราะว่ามันแออาด
แต่เราคิดแค่ว่าถ้าแม้แต่ว่าตีกันเราก็ออกยากใช่ไหม
เพราะว่าคนแน่นและผับดังจริงครับ
อย่างศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ร้อย up โอ้โห เมื่อกี้ดีเจวันบอกว่าเอ๊ะ โอ้โฮ
ส่วนของ Mountain Bee เนี่ยจริง ๆ จะมีหลายจุดใช่ไหมครับ มีหมูกระทะเหรอ มีบาร์บิสโทมี Mountain
อยู่ตรงไหนยังไงบ้างฮะ จะได้รู้พิกัดของเขาอีกทีเอาขึ้นสูงนิดหนึ่ง
โอเค ถนนนะฮะสุขุมวิทเนาะ ถนนสุขุมวิทฮะ
อันนี้เป็นร้านหมูกระทะครับอันนี้เป็นร้านอาหาร ส่วนอันนี้เป็นผับ ครับ ครับ
คือในเครือเดียวกันหมดเจ้าของเดียวกันไหม Mountain หมดเลย Mountain หมดเลย
จุดที่เกิดเหตุคือตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ใหญ่โตนะจริงแล้ว
มีที่จอดรถจอดลา รถดับเพลิงเข้าได้ เหมือนตลาดนัดเลย
คอยดูให้เหรอคอยเปิดปิดข่าวตอนแรกออกมาว่าพอนักดนตรีเข้าไป
เขาล็อกข้างนอกทันทีใช่หรือเปล่า?

เขาจะประมาณว่าถ้าเราไปถึงร้านนะคะ

พี่เขาก็จะไปเปิดประตูข้างหลังให้ก็คือ
ก็คือมันจะมีประตูสองชั้นใช่ไหม คะประตู ด้านนอก อ่า ฮะที่ที่เคย
เนาะ แล้วก็เดินเข้ามาอย่างนี้ แล้วก็ประตูด้านใน อ่าฮะ ครับ อือฮึ
เขาก็จะไขประตูด้านนี้ฮะเพราะประตูนี้เป็นแค่บิด
อันนี้จะเป็นแม่กุญแจ ก็จะมาไขให้ แล้วเราก็เดินทำงาน อ่าฮะ ครับอื
ส่วนทำงานเสร็จเขาก็จะล็อกตรงนี้ เพื่อที่จะไม่ให้ลูกค้ามาเข้าออกข้างหลัง ครับ อื
ใช่แต่พอทำงานเสร็จพี่เขาก็มาไขให้แ ต่วันนั้นเราไม่รู้ว่าล็อกหรือเปล่า อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ อ้าว
แล้วทุกครั้งเวลาที่เกิดนักดนตรีจะออกหรือว่า จะให้ด้วยเหตุอะไรก็ตาม
เวลาที่เราจะออกเราต้องโทรแจ้งให้เขามา ไขประตูทุกครั้ง อะถ้า

เขายืนแล้ว คือเล่นจบเบรกปุ๊บไขเลย แต่ถ้ามานะต้องแจ้ง แต่เมื่อคืน
ตอนเกิดเหตุเราก็ไม่แน่ใจว่าใครอยู่จุดไหนอย่างไรบ้าง ใช่
กาดจะรู้หรือไม่ว่าต้องออกทางนี้แต่ทางตรงนี้นักท่องเที่ยวไม่สามารถออกได้เลยใช่ไหมฮะ

ถ้า เกิดเหตุการณ์นี้ วิ่งออกได้ไหมวิ่งออก ได้ค่ะเพราะมันเป็นประตูที่อยู่ภายในร้าน
ไม่ได้เขียนว่าบุคคลภายนอกห้ามผ่านอะไรเงี้ย วิ่งได้ค่ะ อือฮึ

ถ้าเขาไม่ไขมันก็ล็อกอยู่แบบนั้น
เคยมีการซ้อมเกี่ยวกับเรื่องของแผนหนีหนีจาก
เหตุไฟไหม้ไหม อ่าฮะ เคยมีการบอกไหม อ่าฮะนะฮะ โอ้ น้องพีทก็ไอไปด้วยน้องพีทน้องพีท เจอเหตุการณ์แบบนี้แล้ว ซ้อมในร้านเนี้ยเหรอ ไม่ไม่เคยครับ ไม่ไม่ไม่ทราบ ครับ
กลัวไหมครับ กลัวกลัวมาก

คือต่อไปเราไปเล่นร้านแล้วหนูกะว่าหนูจะไม่รับงานผับแหละ

ใช่เพราะอย่างอันนี้ก็คือผับที่แรกที่หนูร้องเหมือนกัน

หาอันนี้เป็นผับที่แรกเพราะว่าหนูร้อง Mountain นี้ด้วยที่เป็น ร้านอาหาร ครับ

ก็เลยเล่นดูแล้วพอเจอเหตุการณ์นี้ก็เลยคุยกับพ่อแม่แล้วไม่กล้าเล่นผับอีกเลย
คุณพีชทำมาเนี่ยเข้ามาร้องที่ผับแห่งนี้มาตั้งแต่ต้นตั้งแต่ร้านเปิดไหมคะ?

รู้สึกยังไงที่เมื่อวานเราแลก แลกกับคนอื่นแล้วเรารอดชีวิตมาได้

เหมือนเหมือนเอาพี่เขามาตายแทนพูดตรง
แล้วตัวเองเนี่ยยังเสียใจและยังรู้สึกสะเทือนใจอยู่แน่นอน

เราไม่สนิทก็จริงแต่เขามาทำงานแทนเรา

และอย่างคนที่สนิทอย่างพี่มือคีย์บอร์ด

เพราะว่า แฟนเขาขายอาหารตามสั่ง ค่ะ
มันก็คือคนทำงานร่วมกันที่รู้จักกันนั่นแหละ
แล้วยิ่งพี่ที่อยู่ในวงอยู่ด้วยกันมาเป็นปีๆ
เสียโฉมทำงานไม่ได้
เมื่อคืนคุณพีชรู้ข่าวร้องไห้ไหม?
ลองรู้เมื่อเมื่อตีห้า อืมนะฮะคุณพี่ยังอยู่กับเรา